ก็ต้องรีบไปขอพรถูกไหม
เหรอ ไปขอพรที่ไหนคะ ไปขอพร อยากไปอยากไป
ตรีมุรติใช่ไหมเทพเจ้าแห่งความรักนะคะ
คุณผู้ชมก็บอกว่าเลิกที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือพฤหัสวันพฤหัสสบดี
เมื่อวาน แต่เป็นวันที่สระแล้วไม่ดีนะคะ พฤหัสบดี ทำไมฮะ พาม
แซวเล่นค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะสักประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบเก้านาทีนะคะ
ตรงนี้ลานเซ็นทรัลเวิลด์ตรงที่ ประดิษฐานพระตรีมูรติเนี่ยเห็นไหม
เขามีพิธีบวงสวงกันนะ อ๋อก็คือต้องทำพิธีเมื่อวานตอนกลางคืน ใช่
เพราะว่าวันแห่งความรักคือวันอาทิตย์นี้ ถูกต้องแล้วเลิกที่ดีที่สุดนะ
หนึ่งทุ่มก็คือ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที ใช่ก๊อฟคุณพลาดแล้ว เหรอ
อดเลย คุณไปวันนี้ได้ แต่จะให้ดีที่สุดเนี่ยต้องไหว้วันพฤหัสบดี นะคะ เออ ๆ ๆ
โสดส่วนใหญ่ค่ะทั้งหนุ่มสาววัยทำงานนะคะ
นำเครื่องสักการะบูชาเช่นดอกกุหลาบสีแดงน้ำแดง
มาร่วมพิธีบวงสวงพระตรีมุรตินะคะ

จนล้นลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
โดยมีพรามค่ะได้เริ่มประกอบพิธีบวงสวง
ตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที
ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเริกที่ดีที่สุดในการสักการะ
เพื่อขอพรเรื่องของความรัก
ขอให้เจอเนื้อคู่นะฮะ
ก่อนวันวาเลนไทยแล้วก็มีการนี่ค่ะ

ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า

ได้ทันตาเห็นเลยสามวันต่อมา

คือยังไม่มีขอให้ได้หรือว่าจะเปลี่ยน

พี่สร้างความร้าวฉานคืองานของพี่หรือเปล่า
ไปขอไปขอให้มี
ไปขอให้มีแสดงว่ายังโสด

สามารถโดนบันดาลให้เจอเนื้อคู่สุขสมหวังในความรัก
ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วอย่างพี่เบิร์ต
หากมาขอพรก็จะทำให้รักกันมากยิ่งขึ้นไป

จริงก็สามารถไปไหว้พระตรีมุรติได้ทุกวัน
แต่เขาว่ากันว่าเลิกที่ดีที่สุดในการขอเรื่องความรัก
ฟังนะคะรสลินจะอ่านช้าและชัด
เลิกที่ว่าดีที่สุดในการขอความรัก
ขอเรื่องของความรักให้สุขสมหวังก็คือ
วันพฤหัสบดีเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ก็คือช่วงเช้าค่อนสายถูกไหมคะ
หรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยใช้เครื่องสักการะสีแดงได้แก่ทูบเก้าดอก
เทียนแดงหนึ่งเล่มน้ำแดงหนึ่งขวด
แล้วก็กุหลาบแดงเก้าดอกด้วยกันจ้ะ

โสดทั้งนั้นลองมองซ้ายมองขวาเผื่อเจอคนถูกใจ
จะได้สำริดผลอย่างนั้นเลย ครับ